ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ฝ่ายความมั่นคงนะครับตรวจสอบความปลอดภัยบริเวณทางเข้าออกวัดพระธรรมกายอย่างเข้มงวด
ภายหลังจากพบกาดนปชร่วมทำกิจกรรมอยู่ภายในวัดนะครับ
ในขณะที่วัดพระธรรมกายก็ยอมรับครับว่าจากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นอดีตกาดนปชจริง
ที่ได้มาปฏิบัติธรรมซึ่งขณะนี้ก็ได้ออกจากวัดไปแล้วโดยไม่ได้มีการบังคับนะครับ
พระมหานพรปุญญชโยผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ชี้แจงว่าล่าสุดได้ตรวจสอบจนทราบแล้วนะครับว่าชายที่เป็นอดีตกาดนปช.
มาปฏิบัติธรรมในวัดพระธรรมกายได้ออกจากวัดไปแล้วไม่ได้มีการไล่หรือบังคับให้ออก
เพราะยอมรับว่าภายในวัดพระธรรมกายลูกศิษย์ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมภายในวัด
มีหลากหลายกลุ่มซึ่งไม่อยากให้เชื่อมโยงไปเกี่ยวข้องกับการเมือง
ขณะที่นายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชระบุว่ามีความพยายามจัดฉาก
ทำให้คนเข้าใจผิดว่าวัดเป็นแหล่งซ่องสุมกองกำลัง
รอรับเหตุการณ์จะเกิดขึ้นในอนาคต
ดังนั้นขอให้ชายคนนี้ออกมาแสดงตัวให้ชัดเจน
เพราะว่านปชได้ตรวจสอบรายชื่อแล้วไม่ปรากฏว่าอยู่ในสาระบบของกาดนปช.
พร้อมทั้งเรียกร้องให้วัดพระธรรมกายเพิ่มมาตรการตรวจสอบ
โดยติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทุกจุดที่สำคัญ
ส่วนนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับนะครับว่ารู้สึกเป็นห่วง
เกรงว่ามือที่สามอาจจะเข้ามาฉกฉวยสร้างสถานการณ์ได้
จึงได้กำชับให้ฝ่ายความมั่นคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
มันก็มันผมก็กลัวคนอื่นเขาจะเข้ามาแทรก

ไม่อยากให้ใครไปทำให้เกิดเหตุการณ์ลุกลามบานปลายเหมือนเหมือนห้าสามอีกนะ
คิดถึงตรงนั้นสินะสิ่งที่น่ากลัวคือตรงนั้น ผมไม่ได้กลัวเขา
แต่ผมกลัวประชาชนที่นั่งสวดมนต์อยู่นั่นหลายพันสองสามพันคนมั้ง
ถ้าอันตรายไปทุกคนใครเสียใจ ผู้ต้องหาจะเสียหายไหม
นะเพราะฉะนั้นผมก็ฝากไปถึงคนที่ที่อะไรต่อสู้ในวิธีการที่ไม่ถูกต้องอะนะ
กฎหมู่มันอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้หรอก
นายกรัฐมนตรียังขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลในโซเชียลมีเดียนะครับ
พระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย

เพราะว่ายังไม่ได้รับรายงานว่าพระธรรมชโยหลบหนีออกจากวัดพระธรรมกายครับ